เอาแปกไว้กัน อ่า ค่ะเพราะมันต้องทำทีเดียวใช่ไหมคะ
Nửa khoang.
โดยรอบที่กลับมาอีกครั้ง
เพื่อให้ระยะแข็งตรวมกลับ
ต้องผ่านโดยสำคัญ
ช่วยกันกับโคทิส
ต้องเล่าช่วยสุดท้าย

สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน

สวัสดีครับทุกคน

ใช่ครับมันคือหัวซึ่งปรากฏกว่านี้
นี่สองชั้นนั้นชั้นจะคุ้มมัน

นี่แหละคือหัว
นี่แหละคือหัว
นี่แหละคือหัว
นี่แหละคือหัว

เฉยว่าจะอร่อย
หลายคลอน
พร้อมทุกสิทธิ์
พร้อมทุกสิทธิ์
พร้อมทุกสิทธิ์

พร้อมทุกสิทธิ์
พร้อมทุกสิทธิ์
พร้อมทุกสิทธิ์

เสร็จแล้ว
อาวุธ ต้องคมมาก ใช่ต้อง

กันเลย

ขึ้นมาอย่างนี้เลย
อนะ ลองตาม และนั่นคือ
น้ำตาล เมื่อวาน น้ำตาล

สองตา
บ
พร้อมทุกสิทธิ์
พร้อมทุกสิทธิ์
พร้อมทุกสิทธิ์
พร้อมทุกสิทธิ์

พร้อมทุกสิทธิ์

พร้อมทุกสิทธิ์

ตอนนี้ก็
พร้อมทุกสิทธิ์

พร้อมทุกสิทธิ์

พร้อมทุกสิทธิ์
พร้อมทุกสิทธิ์

พร้อมทุกสิทธิ์
พร้อมทุกสิทธิ์
พร้อมทุกสิทธิ์

พร้อมทุกสิทธิ์

พร้อมทุกสิทธิ์
Oh, wow.

Lan.

พร้อมทุกสิทธิ์

พร้อมทุกสิทธิ์

พร้อมทุกสิทธิ์
พร้อมทุกสิทธิ์

พร้อมทุกสิทธิ์

พร้อมทุกสิทธิ์
เฮ้ย แค่นี้

เบาเลย

对啊。

ครับครับ

Bungah to.

พร้อมทุกสิทธิ์
พร้อมทุกสิทธิ์
พร้อมทุกสิทธิ์

พร้อมทุกสิทธิ์

พร้อมทุกสิทธิ์

พร้อมทุกสิทธิ์

พร้อมทุกสิทธิ์

พร้อมทุกสิทธิ์

พร้อมทุกสิทธิ์
พร้อมทุกสิทธิ์

เค นี่กินได้

ไม่น่าเชื่อ อืมบอกตำน้ำ

อย่างเงี้ย หวานเหมือนแรงน้ำตาลแล้วก็ ไม่ใช่ค่ะ นึกถึงน้ำไอ้นี่ค่ะ มดตัวเล็ก
แล้วตรงบ้านเนี่ยมันเข้าไปแล้วค่ะ
อ่า
อืม นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเชิญเชิญ อืม
ร้อนเนาะ ได้ก็ But

ก็จะ
เลย โอเค เดี๋ยวนะครับแป๊บนึง
เค
พร้อมทุกสิทธิ์
เออกินกันได้ไหม